อุ้ยอุ้ยอุ้ย

นี่อะไรคะเนี่ย นี่คือพายุงวงช้างคุณขวัญคุณผู้ชม
เห็นแล้วเหมือนกับฉากในหนังเลยนะ ใช่ใช่
ที่แบบลมพายุมันหอบฝุ่นเนี่ยขึ้นไปเป็นเส้นสูงถึงถึงฟ้าเนี่ยฮะโอ้โห

พายุงวงช้างครับจุดนี้คือบริเวณตลาดนัด
อยู่ด้านหน้าวัดศรีโยธินวนารามในพื้นที่บ้านศรีโยธิน

พื้นที่ตรงนี้ถ้าเห็นเนี่ยคุณผู้ชมมันจะเป็นที่โล่ง
พายุงวงช้างเกิดขึ้นก่อนที่พ่อค้าแม่ขายจะมาตั้งร้านขายของกัน
ถ้าหากว่ามีร้านมาลงแล้วมีคนมาขายของแล้วเนี่ย
อาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นมากกว่านี้ก็ได้นะครับ
นี่โชคยังดีนะครับว่าตอนที่เกิดพายุงวงช้างเนี่ย
ร้านรวงต่างยังไม่ได้มาตั้งมากนะ
พ่อค้าแม่ขายก็อาจจะยังไม่ได้ทยอยมานะครับ
ความสูงของพายุงวงช้างไอ้ลูกนี้เนี่ยประมาณห้าสิบเมตร
ก็ถ้าแงนคอดูก็สูงเสียดฟ้าครับประมาณตึกสิบเจ็ดชั้นนะฮะ
คนถ่ายคลิปเนี่ยร้องตกใจเลย
มันเกิดขึ้นอยู่สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยๆสงบคือสลายตัวไป
มันก็จะหอบเอานั่นแหละครับฝุ่นเอ่ย
แล้วก็ข้าวของที่มันอยู่ใกล้และน้ำหนักเบาเนี่ย
หมุนติ้วติ้วลอยล่องขึ้นไปแบบนั้นครับ
เจ้าของคลิปบอกว่าพายุงวงช้างเนี่ยจะเกิดแบบนี้เกือบทุกปี
ส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะ ก็จะเกิดในช่วงที่พ่อค้าแม่ขายเนี่ย
มาตั้งร้านกันแล้วด้วย เก็บของแทบไม่ทัน อืม
เคยเห็นข่าวใช่ไหมฮะทั้งพายุงวงช้างทั้งลมทั้งฝน

แต่รอบนี้โชคดีว่าเกิดขึ้นก่อนที่ร้านค้าจะมาลง

และไม่มีใครบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
ลุ้นมากเลย เต็นท์ตรงนั้น เนี่ยนะฮะตาย แล้ว